เรื่องนี้ก็น่าตามคุณผู้ชมครับ
ประหลัดอำเภอและอาสารักษาดินแดน
ชุดปราบปรามยาเสพติดสงขลาจำได้ใช่ไหมครับ
นะครับไปมอบตัวแล้วนะหลังศาลท่านออกหมายจับ
ฐานเรียกรับแลกกับการไม่ดำเนินคดีผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับ
ส่วนเรื่องปล้นยาปล้นยาบ้าแล้วก็ปล้นปืน
ตำรวจบอกแต่งขึ้นมาครับ แต่งขึ้นมานะฮะแต่งเรื่องขึ้นมา
ล่าสุดจ่าเอกภัยรัฐแก้วมณีนะครับปลัดอำเภอ
หัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสงขลา

กับเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนหกนาย
ที่ถูกออกหมายจับไปมอบตัวแล้วที่สภ.รัตภูมิครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผย
บอกว่าจากการสอบสวนพบว่า ปลัดอำเภอและอสแต่งเรื่องขึ้นมาครับคุณผู้ชม
ไม่ได้มีการขยายผลจับกลุ่มยาเสพติดแล้วถูกปล้นปืนถูกปล้นยาบ้าของกลาง
แต่เป็นการนำตัวผู้ต้องหาไปแลกกับเงิน เพราะไม่มีชุดคุ้มกัน
แล้วมีเจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ต้องหาเพียงคนเดียว ซึ่งปกติเนี่ยจะต้องสองคน
อันนี้ตำรวจให้ข้อมูลนะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลจากโทรศัพท์ที่อสเนี่ยลบทิ้ง
ในนั้นคุณผู้ชม มีการ เจรจาผ่าน ไลน์ นะครับผ่านไลน์ของผู้ต้องหาชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ นะ ก็เดี๋ยวกี่ชัยประสานญาติ
แล้วก็โทรนัดหมายแลกตัวผู้ต้องหากันคืนวันเกิดเหตุ
มีการเรียกเงินตอนแรกหนึ่งล้านบาทต่อรองไปต่อรองมาเหลือสองแสนแล้วไอซ์อีกแปดกิโลกรัม
ตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจนเพียงพอครับนะฮะที่ขออนุมัติออกหมายจับ
ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบภาคเก้าออกหมายจับเจ้าหน้าที่ทั้งหกนายครับ
ได้แก่ จ่าเอกภัยรัตน์นะครับปลัดอำเภอหัวหน้าชุด
นายหมู่เอกเฉลิมศักดิ์ทองแจ้ง
นายหมู่ตรีพิษณุรัตนอุไร
สมาชิกเอกสุทธิพงศ์สุวรรณชาตรี
สมาชิกเลิศฤทธิ์ชัยพฤกกุล
สมาชิกอดีศักดิ์หวังนิ
คุณผู้ชมอย่างงนะนายหมู่ตรีสมาชิกนายหมู่เอกอะไรเนี่ย
เขาเป็น ใช้เรียกตำแหน่งของอศ นะ
ข้อหาอะไรอะร่วมกันกับเจ้าพนักงาน
กระทำความผิดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สิน
ประโยชน์อื่นใดสำหรับตัวเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ
เป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และเตรียมแจ้งข้อหา
ให้การเท็จปลอมแปลงป้ายทะเบียนรถ
หากผลการสอบสวนพบว่าเข้าข่ายความผิดใดอีกจะแจ้ง
ข้อหาเพิ่มรวมทั้งจะตรวจสอบเส้นทางการ
พบว่าเป็นการจับจริงนะแต่หลังจากนั้นน่ะ
เอาตัวไปต่อรองเรียกเงินส่วนผู้ต้องหาอีกสามคน
สุดท้ายระหว่างติดตามตัวเนี่ยรวมทั้งปืนที่ถูกชิงไป
จากการสอบสวนไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วย
เกี่ยวข้องพบว่าทำเป็นครั้งแรก
หากมีผู้เสียหายเคยถูกประหลัดกับอสชุดนี้ทำแบบนี้มาแจ้งเพิ่มเติมได้นะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเราว่ายังไงลองฟังเสียงดูฮะ
คำให้การดังกล่าวนั้นเป็นคำให้การเท็จนะครับ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยไม่ได้มีถึงยี่สิบคนนะฮะ
คนร้ายที่ก่อเหตุมีเพียงแค่แปดคนนะครับใช้รถเพียงสามคัน

พฤติกรรมดังกล่าวนะครับนะไม่ได้มีการทำงานในการไปขยายผลเรื่องยาเสพติด
ผู้ต้องหาคนแรกเนี่ยมีการจับกลุ่มจริงพร้อมของกลาง ยาบ้าเนี่ยสองหมื่นสองพันสองสองสองหมื่นเมตรจริงนะครับ
นะสองหมื่นเมตรจริงแต่ว่าเมื่อเมื่อจับกลุ่มแล้วเนี่ยนะไม่ได้มีการ บันทึกจับกลุ่มจริงนะครับ
ก็มีความประสงค์จะเอาผู้ต้องหารายนี้ไปต่อรอง
เพื่อจะเอาแลกกับเงินอีกจำนวนหนึ่งล้านบาท
หลังจากที่มีการพูดคุยต่อรองกันตัวผู้ต้องหาเนี่ยไม่มีเงินเพียงพอ
ก็เลยขอเป็นเงินสดสองแสนแล้วก็เป็นยาไอซ์อีกอีกแปดกิโล
ขั้นตอนกฎหมายนี่ตำรวจภาคเก้าเขาจะส่งสำนวนคดีให้ปปชภายใน สามสิบ วันด้วยนะครับ
เพื่อให้สอบสวนข้อเท็จจริงหากพบว่าผิดจะถูกดำเนินคดี
โทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบ ปีครับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ท่าทีของกระทรวงมหาดไทยล่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาบอกว่าทุกอย่างทำตามกฎหมาย
ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงมหาดไทย ส่วนนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม รองปลัดกระทรวงมหาดไทยที่จะดู ว่ามีความประพฤติเหมาะสมหรือไม่เนี่ยไม่ว่าเจ้าหน้าที่ หรือแพทย์เนี่ยเขาเขา
ในฐานะโฆษกระทรวงนะครับบอกว่ารัฐบาลประกาศแล้วค่าโทษกับ
ราชการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องรับผิดชอบ
เนื่องจากเป็นหน่วยงานใต้การบังคับบัญชาครับ ค่ะ